ช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึงหลังจากนี้นะครับ
จะส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นหรือไม่

นักเตะต้องการฟื้นฟูร่างกายให้หน่อย

แล้วก็วางตัวให้ธีรทรนั้นเป็นตัวหลักรับหน้าที่กัปตันทีมเหมือนเดิมครับ
ไปดูกันหน่อยนะครับรายชื่อของผู้เล่น ยี่สิบสาม คนทีมชาติไทยในศึกคิงส์คัพ
ครั้งที่ สี่สิบสี่ ไปดูผู้รักษาประตูกันหน่อยครับ

นอกจากนี้ก็มีสินทวีชัยหัดไทยรัฐนกุลและชนินแซ่เอียนะครับ
ส่วนกองหลังมีเจ็ดคนครับที่น่าสนใจสำหรับทีมชุดนี้ก็คือ
สุพรรณทองสงดาวรุ่งจากเมืองทองยูเนเต็ดที่ติดมาแบบเซอร์ไพรส์นะครับ
ส่วนกองกลางเรียกมาเยอะหน่อยครับก็มากันครบครับ
ไม่ว่าจะเป็นเมซิเจชนาทิพย์สารัชอยู่เย็นเกิกฤทธวีการมงคลทศกรัยแล้วก็มีธนบุญเกษารัตน์
ส่วนที่น่าสนใจนี่ก็มีบดินผาลาครับดาวรุ่งจากบางกอกกลาส เอฟ ซี ที่ติดทีมชุดใหญ่ครั้งแรกนะครับ
ส่วนกองหน้ามี สี่ คนนำมาโดยธีรศิลป์แดงดาและอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับ
ไทยเจอกับซีเรียก่อนถ้าเกิดชนะจะเข้าชิงนะครับก็จะไปเจอคู่ชิงระหว่างจอแดนกับสหรัฐอาหรับอิมิเรตในวันที่ห้ามิถุนา
แล้วก็ขอเชิญชวนแฟนบอลชาวไทยร่วมกันส่งกำลังใจให้กับทีมชาติไทยคว้าแชมป์ในบ้านของตัวเองให้ได้ด้วยการติดแฮชแท็กนะครับ
ไปดูฟุตซอลชิงช้ำโลกกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ มีพิ ธีการจับสลากไปแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับกับฟุตซอลชิงช้ำโลก สองพันสิบหก รอบสุดท้ายที่ประเทศโคลัมเบียนะครับ More
น่าสนใจนะครับ เพราะว่ารัสเซียเนี่ยเป็นทีมที่มีอันดับค่อนข้างสูง อันดับ สาม ของโลกนะครับ ส่วนคิวบาอันดับที่ สี่สิบ ของโลก และอียิปต์อันดับที่ ยี่สิบแปด ของโลก ไทยเนี่ยอยู่ในอันดับที่ สิบห้า ของโลกนะครับ
ครับสำหรับการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกจะแข่งระหว่างวันที่ สิบ กันยายนถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้นะครับ
อยากดูก็ต้องติดตามนะครับเพราะว่าอีกหนึ่งรายการที่ไทยรัฐถ่ายทอดสดนั้นคือรายการนี้ครับรายการที่ค้นหานักฟุตซอลไปเล่นในการชิงแชมป์โลกที่โคลอมเบียนี่แหละครับ
โอ้โหโลโซดีไทเทคนี่เขาเพิ่งได้ผู้สนับสนุนรายใหม่นะครับ
คุณเสกโลโซนี่แหละครับเดี๋ยววันนี้อาจจะเห็นที่สนามก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ
มาแบบใจสั่งมาหรือเปล่าไม่รู้นะ